เรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องเพื่อนบ้าน

ปัญหาเพื่อนบ้านว่าคลาสสิกแล้ว
เรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ย ใช่ ค่ะ หมา นี่แหละ

แต่อันนี้ที่อยู่หลังดอมเมื่อกี้ดอม ไอ้ดอมเอาหัวลงหน่อย
นี่ คาบ คาบมาเลย หน้าเหมือนด้วยเว้ย คาบ คาบรองเท้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
กับเพื่อนบ้านรองเท้าเหลืออยู่ข้างเดียว

มีคนบอกว่าไม่รู้หมาที่ไหนมันฆ่าไป

ฝั่งเจ้าของหมาบอกว่าไหนอะหลักฐาน
เอาหลักฐานมาดูดิหมาที่คาบรองเท้าไปอยู่ไหน
แต่สุดท้ายวางหมัดวางมวยซัดยับเลยค่ะ

ที่ผมโปรยไว้ว่ายับยับไหมล่ะ
ก็นี่แหละแล้วดูสิ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอะ
ลูกศรมาจิ้มให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ

ฝั่งหนึ่งฝั่งสีเขียวฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาไล่เลี่ยงกันก่อนว่าสองฝั่งที่ทะเลาะกันเนี่ย
คือฝั่งนึงเนี่ยมีเอ

แล้วที่เหลือมาอีกเพียบเลยเป็นวงศาคณาญาติเจ้าของหมานั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

ฝั่งนี้คือฝั่งป้าภัยป้าภัยเนี่ยอายุห้าสิบแปดปีนะ
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแล้วก็มีลูกของป้าภัยด้วย
เถียงกันไปท้ากันไปท้ากันมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วฝั่งในเอน่ะก็ปรีเข้าไปหาอีกฝ่ายก็หลบ
แล้วญาติของในเอรวมถึงเพื่อนบ้านก็ดึงตัวเอออกมา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ
สิบเก้าพฤศจิกายนในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดค่ะ

ทีนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เราก็ต้องไปถามสิไปถามฝั่งป้าภัย
ป้าภัยบอกว่าจริงเรื่องมันเกิดตั้งแต่
ย้อนไปก่อนที่จะมาทะเลาะกันวันที่สิบเก้าเนี่ยนะ
สิบแปด หกโมงเช้าอะ รองเท้าป้าหายอ๋อ
เหลืออยู่ข้างเดียวไงทีนี้รองเท้าป้าหาย
ชาวบ้านเขาก็ มาบอก มีมีคนมาถาม
แล้วก็แบบเออชาวบ้านเขาบอกว่าไม่รู้หมาที่ไหนฆ่าไป
จังหวะที่พูดแบบนั้นนั่นแหละ
ครับ ทีนี้ค่ะฝั่งตาอ๋อยฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ลุกขึ้นเลยแล้วไอ้คำว่าไม่รู้หมาที่ไหนฆ่าไปน่ะ
ก็เลยตะโกนด่ากลับป้ามาด้วยคำหยาบ อ่า
ทีนี้ก็เถียงกันสิทะเลาะกันสิจนวางมวยกัน
แล้วสุดท้ายเขาไปเคลียร์กันที่โรงพักนะ

คือเรื่องเมื่อสักครู่ที่พี่น้ำแข็งเล่าสิบแปดพฤศจิกาใช่ไหม
ถัดมาวันเดียว สิบเก้า พฤศจิกาคุณผู้ชมฮะ
ตาอ๋อยเนี่ยแกมีลูกชายคนหนึ่งชื่อเอ ค่ะ
เอมาด่าลูกชายป้าอันนี้ป้าไพรบอกนะ
เอมาด่าลูกชายป้าแล้วก็ปรีมาชกต่อยอีก
แล้วป้าเองโดนอะไรบ้างโดนตบด้วยโดนต่อยด้วย
ป้าเจ็บที่นิ้วกลางมือขวาเลยกระดูกหักปวดระบมไปทั้งตัว
ซี่โครงก็โดนจนเพื่อนบ้านคนอื่นเข้ามาช่วยห้ามครับ

หลังจากนั้นเนี่ยป้าไปแจ้งความที่สพพระประแดง
ข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกาย
แต่ถึงตอนนี้นักข่าวเรื่องยังเงียบอยู่เลย
ป้าก็กลัวไงกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะตาอ๋อยก็พูดว่าเคลียร์ได้ทุกโรงพักนะ
นี่ไงนี่ไงแล้วภาพมันมีหลายมุมด้วยนะ
คุณผู้ชมอย่างงป้ากุงนะเดี๋ยวจะบอกให้
เพราะว่าจริงป้ากุ้งเนี่ยเหมือนกับเป็นเพื่อนบ้านแหละ
ไปช่วยห้ามทับนี่แหละ คือตอนที่ไปถามตาอ๋อยน่ะตาอ๋อยเขาก็ชี้แจง อ๋อ
บอกว่าเรื่องมันเกิดจากลูกป้าภัยมาผลักอก
จะมาทำร้ายเมียของตาอ๋อยก่อนแต่ทำไมอีกฝ่ายนึงอะ
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดถึงเลยว่าเนี่ยเข้าไปผลักอกเขาก่อน
ทีนี้มันมีหลักฐานมีหลักฐานเหมือนกันแล้วเดี๋ยววันนี้วันนี้สิบเก้าใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานนี้ไปให้ตำรวจที่สภพระประแดงด้วย อันนี้คือฝั่งคุยกับตาอ๋อยแล้วนะอืม
ทีนี้คุยกับป้ากุงเมื่อกี้หน่อยป้า กุงที่คุณผู้ชมเห็นในจอเพื่อนบ้านเนี่ยครับ
คนที่ไปช่วยห้ามทับเนี่ยจริงก่อนหน้านี้นะเขาไม่ได้มีปัญหากันหรอก
เพิ่งจะมาทะเลาะกันนี่แหละเรื่องหมาหมานั่นแหละ
เพราะว่าฝ่ายตาอ๋อยเนี่ยคือก็ขอหลักฐานไงเนื่องจากป้าภัยอะเขาพูดว่าไม่รู้หมาที่ไหนฆ่าไปใช่ไหม
อ๋อยก็เลยอยากได้หลักฐานไหนอะมากล่าวหาว่าหมาเขาคาบรองเท้าไปอะ
แต่ฝั่งป้าภัยไม่มีแล้วตอนชุลมุนกันเนี่ยป้ากุ้งก็บอกว่าห้ามใครไม่ได้สักคนนึง
เพราะว่าฝั่งป้าภัยก็ร้อนฝั่งของตาอ๋อยกับในเอลูกก็ร้อนเหมือนกันนะคะ